มาติดตามข่าวที่เป็นพาดหัวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
รวบบูมจิรัฐพิสิทธิ์นักแสดงร่วมตุ๋นเกือบ แปดร้อย ล้านบาท
คือประเด็นที่น่าสนใจเพราะเขาเป็นดาราละหนึ่ง
และสองนี่ฮะตุ๋นเกือบแปดร้อยล้านบาทนะไม่ใช่เงินน้อยนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานเกิดเหตุการณ์นะครับ
ในการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามนำหมายจับสารอาญา
แสดงต่อนายจีรัฐพิสิทธิ์จารวิจิตรหรือว่าบูมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ไปจับกลุ่มกันที่บริเวณชั้นสองห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรัชโยธิน
ขณะที่บูมเนี่ยกำลังจะถ่ายทำละครอยู่นะครับ
คือไปจับคากองถ่ายเลยล่ะครับ
เพราะว่าเขาถูกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน
จากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวมาสอบสวนที่กองบังคับการปราบปราม
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ
จากการสืบสวนก็พบว่าผู้ต้องหาร่วมกันกับพวก
วางแผนชักชวนให้ชาวต่างชาติร่วมลงทุนประกอบธุรกิจซื้อขายสกุลเงินดิจิทัล
คือเรื่องมันมีที่มาที่ไปแบบนี้ครับ
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาในช่วงเดือนมกราคมนะ
เจ้าหน้าที่กองปราบได้รับแจ้งจากนายเออานีโมตาว่าซาบริมา
ฟินแลนด์เป็นผู้เสียหาย
บอกว่าประมาณเดือนมิถุนายนปีหกศูนย์

ที่เป็นกลุ่มเล่นสกุลเงินดิจิทัลเหมือนกัน
ได้มีการติดต่อกันเรื่องของการลงทุนธุรกิจกันเรื่อยมา
ก่อนที่เขาจะถูกชักชวนให้ลงทุน
โดยกลุ่มผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นบริษัทที่สามารถทำกำไรได้สูง

หลงเชื่อร่วมลงทุนโอนเหรียญบิตคอยน์
สกุลเงินดิจิทัลไปเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญเราก็นึกว่าน้อยใช่ไหม

ตีเป็นสกุลเงินไทยแล้วประมาณ
โอ้โหเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านสี่แสนกว่าบาทอะ
ใช่ครับก็โอนไปยังกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส
ของกลุ่มผู้ต้องหาที่เปิดร่วมกัน
เพื่อรองรับการโอนเงินนี้
แต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากโอนเงินไปแล้ว

เป็นเงินกว่า แปดร้อย ล้านบาทไปเรียบร้อยแล้ว
พบว่าเงินทั้งหมดไม่ได้ถูกนำไปลงทุน
ตามที่กลุ่มผู้ต้องหากล่าวอ้าง

และกองปราบก็สืบสวนจนพบหลักฐานชัดเจน
ขออำนาจสารออกหมายจับผู้ต้องหาเบื้องต้น

นั่นก็คือนายจิรัตนพิสิทธิ์หรือว่าบูมจาระวิจิตร

และนางสาวสุพิชยาจาระวิจิตร
ก่อนที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาได้คนหนึ่งแล้ว

ส่วนพี่ชายกับพี่สาวของนายบูม
หลบหนีไปตอนนี้กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มมาดำเนินคดีนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบปราม
ก็เปิดเผยถึงเรื่องของการจับกลุ่มนายบูมครับ

นั้นนะครับยังมีผู้ถูกกล่าวหาอีกสองคนนะครับคนหนึ่งก็เป็นคนกว้างขวางในในตลาดหลักทรัพย์ละกันยังไม่บอกว่าชื่ออะไร นะครับส่วนคนนี้ก็เป็นน้องชายของผู้ที่ถูกกล่าวหาแล้วก็รับโอนเงินมา จำนวนค่อนข้างสูง
คือทางด้านของพลตำรวจตรีมัยตีบอกแบบนี้ครับ

แล้วก็ทางเศรษฐกิจเปิดร้านอาหารอยู่ที่ชนบุรี
แต่การกระทำของพี่ชายบูม
โกงมาแล้วเอาเงินโอนให้พ่อแม่พี่น้อง
คือเขาบอกว่าเป็นการกระจายเงินให้กับพ่อแม่
แล้วก็ญาติพี่น้องแทนที่จะเอาไปลงทุนนะครับ
กลายเป็นว่าทำให้ครอบครัวเดือดร้อนไปด้วย
จากการสอบสวนในส่วนพี่น้องบางคนรู้
อย่างเช่นบูมก็มีส่วนรู้เห็น
และพูดคุยในการหลอกลวงด้วย
เนื่องจากมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ
เขาบอกจริงแล้วครอบครัวสามพี่น้องเขาก็
เขาเรียกว่าเก่งกาดเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน
ในเรื่องของสกุลเงินดิจิทัลเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่น่าจะมีชื่อเสียง
อยู่ในวงการหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อีกสี่รายเนี่ย
ร่วมขบวนการนี้ด้วยนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดีรองผู้บังคับการกองปราบปราม
เปิดเผยครับว่าเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ

โดยอ้างว่าถูกนายปริญญาพี่ชายนำบัญชีไปใช้
แต่จริงแล้วตำรวจบอกว่าพบว่านายบูม
ได้เปิดบัญชีรับโอนเงินจากผู้เสียหายแทนพี่ชายที่เป็นตัวการหลัก
ซึ่งตอนนี้ออกนอกประเทศไปแล้วสำหรับพี่ชายในบูมนะ
ส่วนนางสาวสุพิชชาพี่สาวของนายบูม
ที่ถูกออกหมายจับได้ติดต่อขอเข้ามามอบตัวแล้วนะครับ
พฤติการขบวนการนี้จะหลอกนักลงทุนชาวต่างชาติ
ร่วมลงทุนเหรียญบิตคอยน์ให้มาลงทุนในประเทศไทย
โดยนำเหรียญดังกล่าวไปเปลี่ยนเป็นอีกสกุลหนึ่ง
เพื่อลงทุนต่อไปยังตลาดหลักทรัพย์
และนำไปใช้แล้วก็มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินคุณ
พบว่ามีการนำไปใช้ที่บ่อนการพนันในต่างประเทศ
แต่ไม่ได้มีการเอาเงินนั้นไปลงทุนอย่างที่อ้างไว้แต่อย่างใดนะครับ
แต่เอาเงินไปหมุนเวียนใช้จ่ายภายในครอบครัวแล้วก็ซื้อที่ดิน
ตรวจสอบเส้นทางการเงินพบบัญชีที่เกี่ยวข้องกว่า สี่สิบ บัญชี
หลังจากสอบปากคำและแจ้งข้อหา
ได้มีการควบคุมนายบูมไปฝากขังต่อสารอาญารัชดา
โดยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากคดีมีมูลค่าความเสียหายสูง
หากได้รับการประกันตัวผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีนะครับ
อีกทั้งยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกหลายคน
อย่างน้อยก็พี่ชายแล้วก็พี่สาวของบูมแล้วนะสองคน
แล้วก็อีกสี่คนที่ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจ
มีชื่อเสียงในวงการหุ้นและตลาดหลักทรัพย์
ตำรวจบอกว่ามีอีกสักประมาณสี่คนนั่นเอง
ใช่ค่ะคือบูมเนี่ยเขาก็เป็นนายแบบนี่แหละถ่ายแบบมาก่อน
ทีนี้มาแจ้งเกิดรับบทหมอนัทเล่นละครเป็นแนวชายรักชาย
รวมถึงละครนางอาย แล้วก็เนี่ยค่ะล่าสุดถูกจับกุมตัวได้เมื่อวานนี้นะคะ
ใช่วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่เลยฮะในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์นะครับ